ชัยภูมิ ผมเป็นตำรวจขอบุกเข้าไปจับผู้ต้องหาหน่อยในบ้านคุณ
บุกเข้าไปเขาก็ยอมให้จับออกไปเขาก็ยอม
แต่เงินในบ้านเขาหายไปนะฮะสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยจะทำยังไงฮะ
ผู้ชายที่เข้าบ้านมาเนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจนะ
แล้วเมื่อกี้ลูกศรที่เราชี้เล่าเรื่องประกอบก็คือพ่อของผู้ต้องสงสัยใช่ไหม
นะฮะคือตำรวจเนี่ยเขาจะมาจับลูกของแกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของนายบุญยืนอายุห้าสิบเก้าปี
ในตะบนบ้านชวนอำเภอบำเน็ตนรงชัยภูมิครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่มีนาคมแล้วนะ
แต่ที่ลูกชายเนี่ยเอาไปโพสต์ลงสื่อออนไลน์เพื่อต้องการจะขอความเป็นธรรม
คือเงินในบ้านมันหายครับคุณผู้ชมฮะ
นายบุญยืนเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุมีชายชะกัน เจ็ดแปด คนวิ่งเข้ามาในบ้าน
บอกเป็นตำรวจถามหาลูกชายของเขาแล้วก็สั่งให้เขากับภรรยานั่งลงอย่าขัดขืนนะ
แล้วชายชะกันก็วิ่งไปบนชั้นสองทำร้ายร่างกายลูกชายเสร็จสับปั๊บ
คือเขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกผลักออกมาจากห้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วตำรวจที่อ้างว่าเป็นตำรวจนะนะอ้างนะฮะบอกจะพาตัวลูกชายไป
ขณะนั้นเนี่ยไม่ทราบว่าชายชะกันกลุ่มนี้เป็นตำรวจหรือเปล่า
ก็เลยไปแจ้งความไว้ก่อนที่สพบำเน็ตนรงค์
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปเป็นหลักฐาน
ซึ่งต่อมาเนี่ยทราบว่าเป็นตำรวจชุดจับกลุ่มยาเสพติดจากจังหวัดชายภูมิ
ท่านก็เลยไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิ
ไปขอความนะฮะความเป็นธรรมแล้วก็ขอทราบด้วยว่า
ลูกชายที่จับไปเนี่ยเป็นยังไงก็ทราบว่าลูกชายกระทำผิดจริง
ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ถูกดำเนินคดี
อันนั้นก็ว่ากันไปพ่อบอกแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย
พอกลับมาถึงบ้านเมียบอกพี่เงินหายไป สามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
คือเงินจำนวนนี้แยกเก็บสองส่วนพี่ต้น ครับ
เมียเล่าให้ฟังบอกนะฮะบอกกระเป๋าสีเทาเนี่ยหมื่นเก้า
ส่วนที่เหลือหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบบาทเก็บไว้ในกระเป๋าสีเหลือง
พอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูครับคุณผู้ชมตรวจสอบย้อนหลัง
ปรากฏว่าไอ้กระเป๋าสีเทาเนี่ยที่มีสายสะพายเนี่ย
ถูกชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจถือติดมือไปด้วย
ส่วนไอ้กระเป๋าอีกใบสีเหลืองเนี่ยวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ
แต่นายบุญยืนอ้างว่าภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงช่วงหนึ่งเนี่ย
เห็นชายเสื้อสีขาวครับ ก็ กำสิ่งของบางอย่างคล้ายธนบัตร
แล้วก็แอบยัดใส่ในกระเป๋ากางเกงวันต่อมาก็เลยไปติดตามไปทวงถามนะฮะ
ตำรวจก็บอกว่าอะนี่คืนเงินกลับมาให้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทแต่อีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ยังไม่ได้คืน
หายไปอีกเกินครึ่งจนถึงป่านนี้เวลาล่วงเลยมาหกเดือนแล้ว
ก็อยากจะขอความเป็นธรรมนะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย